กันเลยครับคุณผู้ชมครับคนร้ายแต่งตัวมิดชิดเลยนะ
เข้าไปชิงเงินในปั๊มน้ำมันได้เงินสดไปห้าพันกว่าบาท
ไปดูวงจรปิดเลยครับ นี่แหละครับคนร้ายเข้ามาแบบนี้ฮะ
นี่คือกล้องวงจรปิดในปั๊มก๊าซครับขออภัย
ในปั๊มก๊าซนะครับปั๊มก๊าซปตทตำบลหนองซ้ำ
จับผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาเห็นไหมครับ
หมวกกันน็อก นะครับเข้าไปที่ตู้เก็บเงินนะครับ
แล้วก็จับตัวพนักงานปั๊มแต่พนักงานปั๊มวิ่งหนี
ตกใจวิ่งหนีจากนั้นคนร้ายก็เข้าไปลื้อค้นเอาเงินไป
ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีครับ ในทุนชื่อทุนครับ
ชื่อทุนไม่ใช่ในทุนอะไรนะฮะ ในทุนเป็นชาวเมียนมา
เป็นพนักงานปั๊มก๊าซเนี่ยเล่าบอกว่า คนร้ายพยายามจะจับตัวเขานะครับ
แล้วก็จำหน้าด้วยว่าทั้งสองทั้งสองคนเนี่ย
จำได้ด้วยว่าแต่งกายชุดสีดำสวมหมวกกันน็อกสีดำ
ขี่รถเข้ามาจอดข้างตู้เก็บเงินนะครับคือเขาเนี่ย
รอรับบริการลูกค้าอยู่คนซ้อนลงมากระชาก
บังคับให้เปิดลิ้นชักจะเอาตังค์ให้ได้นะครับเขากลัวฮะ
กลัวคนร้ายจะมีอาวุธสะบัดหนีได้วิ่งก่อนเลยครับ
แขนยาว แขนยาวสีสีอะไร สีดำหมวกกันน็อก
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวไปที่ปั๊มที่เกิดเหตุนี่แหละฮะ
ก็ตู้เก็บเงินเนี่ยมันเป็นแบบกุญแจล็อกครับ
คือถ้ามีคนอยู่เขาจะเสียบไว้แล้วเห็นไหมครับ
ฝั่งนี้ก็เปิดได้ฝั่งนู้นก็เปิดได้
เปิดได้สองทางสองสองทาง
จากการสอบถามคุณสุพรรษาอาจสิงห์เป็นธุรการของปั๊ม
เล่าบอกว่าปั๊มมันจะมีระเบียบมีกฎ

แต่ถ้าช่วงไหนมีแบงค์พันธุ์เยอะ
ก็จะเก็บเงินมาก่อนป้องกันการถูกโจรกรรมนะฮะ
เมื่อคืนพอเกิดเหตุคนร้ายก็ได้เงินไปไม่มาก

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกทวีกุฎแถลงนะครับ
ท่านภูมิกับสพบ้านบึงระบุว่า
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
ผู้หญิงเป็นคนขี่ฮะผู้ชายซ้อนนะครับ
ที่มาก่อเหตุเนี่ยแต่จากการตรวจสอบ
พบว่ารถจักรยายนขี่ผ่านไป
แล้วก็เลี้ยวกลับมาแล้วมาเข้าในทางออก

แล้วก็วนกลับมาเข้าในทางออกของปั๊ม
แล้วก็มาก่อเหตุคาดว่าจะเป็นรถคันเดียวกันนะครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์อีกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละนะครับ
เดี๋ยวจะเตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่อไปครับ
เดี๋ยวก็ต้องลองไปเปรียบเทียบนะคะ
คันที่พบ นะคะแล้วที่เห็นว่าผู้หญิงเป็นคนขับแล้วเข้าตรง ทางออก อืม ฮะ
ใช่คันเดียวกันกับคันที่เป็นจับภาพได้ตอนก่อเหตุหรือเปล่า